ครับช่วงนี้แน่นอนนะฮะหลายท่านใช้เรื่องของโครงการคนละครึ่งอยู่เวลาไปก็ต้องยื่นมือถือให้กับแม่ค้าสแกนนะฮะแม่ค้าสแกนเสร็จปุ๊บบางทีก็วางเอาไว้รอให้ลูกค้ามาหยิบแต่ว่าบางทีร้านมันคนเยอะชุลมุน มิจฉาชีพแฝงตัวเข้าไปเห็นมือถือเขาวางกันอยู่ฉกไปหน้าตาเฉยฮะไม่ใช่ของตัวเองนะ ใช่อ่า

ในร้านเนี่ยใช้โครงการคนละครึ่งเยอะแม่ค้าก็นำมือถือของลูกค้าเนี่ยที่สแกนเสร็จปุ๊บก็ยื่นให้ลูกค้าไปนะลูกค้าก็สแกนเสร็จปุ๊บก็วางเอาไว้นะเดี๋ยวก็มาหยิบกันไปนะจากนั้นคนร้ายผู้หญิงคนที่ทำทีไปไปซื้อของแต่ว่าซื้อเป็นเงินสดนะครับนี่คนนี้นะฮะ นะแล้วก็ไปหยิบมือถือของคนอื่นเข้าไปครับ นะหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ขี่รถออกไปเลย นะครับแม่ค้าเขาบอกว่าเอ๊ก็ สแกนแล้ว
ก็วางเอาไว้กลับมาหาทำไมมันหามือถือไม่เจอนะมันหายไปไหน
ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดถึงได้เห็นว่ามีคนมาหยิบไป
แล้วก็เป็นรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
ขณะที่แม่ค้าขายน้ำซึ่งอยู่ร้านติดกันก็บอกว่าเขาจำได้
จำได้ผู้หญิงคนนั้นไปซื้อน้ำเก้งหวยเขาแปดสิบห้าบาท
แล้วก็สแกนจ่ายคนละครึ่งสี่สิบสองบาทห้าสิบสตางค์
แต่ตอนจ่ายไม่ยอมกดรหัสยืนยันการชำระเงินทำให้ชำระเงินไม่เสร็จ
ชื่อก็เลยไม่ปรากฏจังหวะนั้นตนเองลูกค้าเยอะหน้าร้าน
ประกอบกับระบบการยืนยันการชำระเงินมันช้า
เนื่องจากมีคนใช้เยอะก็เลยไม่ได้ตรวจสอบก็เลยไม่ทราบชื่อเลยทีนี้
แต่ก็คาดว่าน่าจะทำแบบนี้หลายร้านกับมิจฉาชีพคนเดียวกันนะครับ
เบื้องต้นตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
คนร้ายคนนี้ขี่รถออกไปทางบ้านหนองปลาปาก
ตำบลขามใหญ่ก็คงคิดว่าได้อีกไม่นานคงจะได้ตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ